เอามาดูต่อกันที่ควันหลงวันแม่นี่แหละค่ะ
ยังมีบรรยากาศอบอวนไปด้วยความรักอยู่นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าคุณแม่อาจจะไม่อยู่บางท่าน

ก็ทำให้เต็มที่กันแล้วกันนะคะในฐานะของลูกคนหนึ่งนะคะ
บอกเลยว่าใครที่หาของขวัญให้คุณแม่อยู่
ฉันมีของดีมาแนะนำมาพร้อมกับสาวสวยเลย

คือของขวัญที่ดีที่จะมอบให้กับคุณแม่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ
มาพร้อมด้วยรองอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ผ้าไทยจากภูมิปัญญาคนท้องถิ่น
แนะนำกันที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะครับ
กับงานศิลปาชีพประทีปไทย
โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี

ซึ่งสามารถไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หัตถสินอันทรงคุณค่า
ให้เป็นของขวัญให้กับคุณแม่คุณพ่อกันได้นะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบเก้าสิงหาคมนี้ค่ะ
ใช่นะคะก็อย่างชุดที่น้องมิสแกนเอามาใส่เนี่ย

ก็เอาไปออกแบบกันให้เต็มที่เลยค่ะ